ไปพบศพของนักวิชาการเกษตรอำเภอบ่อไร่จังหวัดจันทบุรี
จังหวัดตราดนะคะหลังพลัดตกน้ำแล้วก็สูญหายไปกว่าสองวัน
โดยศพเนี่ยลอยไปไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร ข้ามอำเภอไปอยู่ที่เขาสมิงค่ะ
ทีมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด พร้อมด้วยทีมกู้ภัยสว่างบุญเข้าช่วยเหลือนะคะ
นำเรือท้องแบนไปไปออกค้นหานายนฤพลสุโพวันเป็นนักวิชาการประจำสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อไร่
บริเวณท่าน้ำเขาสมิงไปตั้งแต่ช่วงเช้าวานนี้ กระทั่งตอนบ่ายเนี่ย
ได้รับแจ้งว่าพบศพผู้ชายในสภาพเน่าเปื่อยลอยน้ำติดมากับกอไม้ไผ่
บริเวณสะพานบำโรนคลองเขาสมิงเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบ
แล้วก็ญาติของนายนรพลหลังจากพบศพญาติญาติก็ยืนยันว่าเนี่ย
เป็นศพของนายนรพลจริงๆเจ้าหน้าที่ก็เลยนำศพกลับมา
ยังสะพานเขาสมิงโดยมีชาวบ้านกว่าร้อยคนเดินทางมาร่วม
เกาะติดสถานการณ์ด้วยจากนั้นก็นำศพนายนฤพลส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเขาสมิง
เพื่อชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะสำหรับนายนฤพลเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนักวิชาการ
ส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ เป็นนักวิชาการรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถ และเป็น
ที่ยอมรับของเกษตรกรในอำเภอบ่อไร่ ทั้งยังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน
ซึ่งเมื่อมีเวลาว่างก็จะออกไปตกปลาตามแหล่งน้ำสำคัญสำคัญ
ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะคาดว่านายนรพล
นแล้วก็พลัดตกน้ำบริเวณฝ่ายตางามที่อำเภอบ่อไร่

เหตุการณ์เนี่ยน่าจะเกิดจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
แล้วกระแสน้ำก็พัดร่างไปไกลกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร

ข้ามอำเภอค่ะจนในที่สุดก็มาพบที่อำเภอเขาสมิงดังกล่าวนะคะ